อย่างภรรยาของแรงงานไทยคนหนึ่งเธออยู่ที่ชัยภูมินะครับ
คุณอ้อยใจอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นชาวบ้านโนนเชือกนะฮะอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
สามีชื่ออานันต์เพชรแก้วอายุสี่สิบปี
ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับแล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะฮะ
ทางคุณอ้อยใจบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงมากเครียดมาก
คิดถึงสามีมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตั้งแต่วันที่ทราบข่าวว่าเกิดการบุกเข้ามากราดยิง
แคมป์คนงานต่างที่อิสราเอล
นี่คุณอ้อยใจนะฮะเธอบอกโอ้โห
เครียดหนักกว่าเดิมอีกตอนได้คุยกับเพื่อนของสามี
แล้วเพื่อนของสามีบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
วันนั้นสามีออกไปนั่งอยู่หน้าแคมป์คนงาน
เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ในช่วงเช้า ค่ะ
ซึ่งนายอานันต์สามีของเธอเนี่ย
จะทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน
เนื่องจากเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
เพราะฉะนั้นเขาจะตื่นเช้าตื่นเช้า

ก่อนจะเกิดเหตุที่ว่ามีการบุกเข้ามา
กราดยิงกันไล่ยิงกันยิงถล่มกันเนี่ย
สามีก็เห็นกลุ่มคนจำนวนนึงนะครับ
ถือปืนถืออาวุธครบมือบุกเข้ามาที่แคมป์

สามีก็วิ่งหนีตายเข้าไปในแคมป์
แล้วก็มีการเครื่องระเบิดใส่เข้าไปในแคมป์ ค่ะ
จนเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้แคมป์อย่างรวดเร็ว
เพื่อนของสามีบอกตอนนั้นคนงานทุกคนก็หนีตายนะ
บางคนก็กระโดดหนีออกทางหน้าต่างก็มี
แต่ไม่เห็นนายอานันต์วิ่งออกมา
หลังจากเพลิงสงบทางการของอิสราเอล

พบว่าในซากกองเพลิงเนี่ย
ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ห้าโครง
ตอนนี้พิสูจน์ได้ละสามโครงว่าเป็นใคร
อีกสองโครงกระดูกอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ในห้องเห็นโครงกระดูกอยู่ห้าโครง
หลังจากที่ไฟไฟใหม่แล้ว
ไหม้ตั้งแต่สามโมงเช้าฮอดตีห้าค่ะ
เห็นอยู่หาโค้งแล้วยืนยันตัวตนได้นั่น
แค่สามโค้งแล้วอีกสองโค้งนั่นยืนยันตัวตนบ่ได้
ใจนั่น คือเขาไม่ได้กินเหล้า

น่าจะออกทางหน้าต่างได้แล้วบ่มีคนเห็น

น่าจะไปหลบตามสวน หรือตามที่อื่น
คุณอ้อยใจก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้น
คือเขาอาจจะกระโดดหนีทันก็ได้
แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้

ไม่ใช่สามีเธอคือนายอนันต์เพชรแก้ว
แต่อีกสองโครงคือใครยังไม่รู้ ค่ะ

เธอก็เลยเครียดเลยทีนี้นะครับ
น้อยใจบอกว่านายอนันต์สามีไปทำงานที่อิสราเอล
ตั้งแต่หกพฤษภาคมปีหกสี่นะครับ
ตอนนี้ไปก็สองปีห้าเดือนแล้ว
ตราบใดที่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
ก็ได้แต่หวังว่าสามีจะยังรอดชีวิต

เขาเป็นคนไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่
ตั้งใจทำงานเชื่อว่าตอนเกิดเหตุ
น่าจะมีสติและเอาตัวรอดได้

ตอนนี้กำลังรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการ

ส่งกำลังใจและหวังว่าทุกคนยังปลอดภัยนะคะ ครับ